คุณผู้ชมครับเด็กหญิงสองขวบถูกหมาของเพื่อนบ้านนะครับ
คือแม่ของเด็กสองขวบมั่นใจแล้วหมาเพื่อนบ้าน
กัดเวอะเลยนะกัดเวอะเขาบอกเย็บเกือบสามสิบเข็ม
แต่เพื่อนบ้านบอกไม่ใช่หมาฉันตกลงกันไม่ได้ไปฟ้องเอาก็แล้วกัน

ลูกศรเขียวนี่สองขวบนะเดินไปแล้วเดินไปแล้ว
เงยหน้ามองแล้วเงยหน้ามอง
คือเด็กอะเนาะ
มันกัดง่ำก็ให้ฮะหมาตัวสีเทากระโจนเข้าใส่เลยครับ
เด็กล้มลงแล้วก็สะบัดอย่างแรงนะครับ
เด็กร้องลั่นด้วยความตกใจเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นครับ
กรกฎาคมที่ผ่านมาที่บ้านในตะบนยกระบัด

คุณแม่ของน้องคนนี้ไปร้องกันจอมพลัง
บอกช่วยหน่อยเถอะลูกสาวถูกหมาของเพื่อนบ้าน
กัดที่ไหล่ซ้ายเป็นแผลเย็บกว่ายี่สิบเข็ม
เจ้าของหมาบอกไม่ใช่หมาฉันไม่ใช่หมาฉัน

แล้วก็บอกให้แม่เด็กไปฟ้องร้องเอา
และยังขู่จะแจ้งความด้วยนะกับพลเมืองดี
ที่เอาคลิปหลักฐานไปให้แม่ของน้องคนนี้
คุณผู้ชมฮะดูสิครับโอ้โหมันเข้าลึกมากนะ
ล่าสุดการจอมพลังนะครับพานางสาว
นัฐกาลอายุสิบเก้าปีเป็นคุณแม่นะครับ

แต่อีกฝ่ายบอกไม่ใช่ไม่ใช่หมาฉันนะครับ

แต่ฉันก็คอยให้ข้าวให้น้ำมันกินแหละ
และยังบอกอีกว่านะครับผูกหมาไว้แล้ว
แต่มันออกไปเองนะครับ

คือไม่ได้จะเรียกอะไรเกินเลยเลยนะครับ
ก็ขอค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายไปหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่อีกฝ่ายต่อรองเหลือหนึ่งหมื่นบาท

หลังเกิดเหตุสิบวันหมาตัวนั้นตาย

ตายแบบนะไม่รู้ว่าตายเพราะอะไรอะ

เจ้าของบ้านประสานให้เทศบาลมาเก็บซาก

ก็เลยนำไปตรวจขณะนี้อยู่ระหว่าง

บอกว่าโอ้โหเงียบซึม

ภาวะเวลาเห็นหมานะกลัวครับ

แจ้งเขาว่ายอดที่ค่าใช้จ่ายอย่างนี้นะ
เขาก็บอกว่าเขาต้องจ่ายหมดเลยเหรอ

คุณกันจอมพลังผู้ประสานงานนี่ก็

ไม่มีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็ยังคมคู่
จะฟ้องคนนำคลิปมาให้ผู้เสียหายอีก

ของเพื่อนบ้านจริงมีการสร้างกรง

เรื่องดังกล่าวก็คงไม่เกิดขึ้น
การมาวันนี้ก็ไม่ได้มาทวงเงิน